ท่านผู้ชมครับเรื่องของโควิดสิบเก้าก็แน่นอนว่าทุกคนตอนนี้ก็กำลังช่วยกันอยู่ ใช่
เจ้าหน้าที่แพทย์พยาบาลกระทรวงสาธารณสุขรัฐบาลก็ทำงานกันหนัก
ปกติพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายรัฐมนตรีเนี่ยท่านก็มาทำงานแต่เช้า
แต่วันนี้เอ๊ะเช้าก็ยังไม่มาสายก็ยังไม่มานักข่าวก็เป็นห่วง
จนนู่นนะฮะสิบเอ็ดโมงท่านมา มาช้ายังดีกว่าไม่มาค่ะ
ก็ตกอกตกใจว่าพลเอกประยุทธ์ท่านเป็นอะไรหรือเปล่านะครับ
อ่าก็เมื่อวานนี้มีรายงานว่ากลุ่มคณะแพทย์ที่นายกไปร่วมหารือที่กระทรวงสาธารณสุขเนี่ยนะฮะ
ได้เสนอแนวทางป้องกันการระบาด ภายใต้ชื่ออยู่บ้านหยุดเชื้อเพื่อชาติ
หลังจากที่โควิดสิบเก้าดูเหมือนว่าตัวเลขผู้ติดเชื้อรายใหม่ในไทยจะเพิ่มขึ้นทุกวันนะครับ
พลเอกประยุทธ์บอกว่าถ้าหากจะดำเนินมาตรการแบบเดิมที่ทำอยู่ในปัจจุบันเนี่ยไปอีกสามสิบวัน
คาดว่าจำนวนผู้ป่วยเนี่ยจะสูงขึ้นอันนี้คือรายงานพลเอกประยุทธ์
คือถ้าถ้าดำเนินมาตรการแบบนี้ ไปอีกสามสิบวันนะเอาแค่ปิด นู่นปิดนี่ปิดนั่นภายในกรุงเทพปริมณฑล
คือถ้าไม่ได้เข้มข้นไปมากกว่านี้ใช่ไหม แล้วก็ต่างประเทศก็แค่ว่ามีใบแพทย์ก่อนเนี่ย
ถ้าไปแบบนี้อีกสามสิบวันจำนวนผู้ป่วยเนี่ยอาจจะสูงไปถึงมากกว่าสามแสนคน
อันนี้อาจจะเป็นตัวเลขอิงทางสถิติอะไรประมาณนี้หรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจนะ
ให้คนอยู่แต่ในบ้านไม่จำเป็นไม่ต้องออกอันนี้อันนี้เขาเสนอนะเสนอให้กับพลเอกประยุทธ์นะ
คาดการณ์ว่าผู้ป่วยก็จะลดลง ลดลงเป็นหลักแสนนะครับ ซึ่งตรงนี้พลเอกประยุทธ์ก็ได้รับฟัง

ก็เดี๋ยวรอดูพรุ่งนี้ที่จะไปประชุมกับคณะแพทย์
แล้วก็ศูนย์โควิดนะฮะแล้วก็กระทรวงสาธารณสุข

พรุ่งนี้ยี่สิบเอ็ดมีนาคมตรงกับวันคล้ายวันเกิดของพลเอกประยุทธ์ด้วยนะฮะ
ใช่ค่ะอายุหกสิบหก หกสิบหกปีนะครับ
นายอนุทินชาญวีรกูลรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขนะครับ

ในพื้นที่ประเทศไทยนะครับ
บอกว่านายกให้นโยบายกระทรวงสาธารณสุข
ให้ไปหามาตรการทำทุกสิ่งทุกอย่างให้ประชาชนปลอดภัยที่สุด
แต่ไม่ใช่การแก้ไขปัญหาแบบไม่พิจารณาเรื่องอะไรเลยนะฮะที่อาจจะเกี่ยวข้องเกี่ยวพันกัน
เพราะหากจะล็อกดาวน์อันนี้ง่ายอืม
ก็บอกทุกคนห้ามออกจากบ้านค่ะนี่ฮะ
แต่ในความเป็นจริงแล้วจะทำได้หรือไม่เพราะประชาชนแต่ละคนก็มีกิจวัตรประจำวันที่จะต้องไปปฏิบัติ
ทำทุกสิ่งทุกอย่างให้เกิดความปลอดภัยที่สุดแก่พี่น้องประชาชน
แต่ไม่ใช่แก้ไขปัญหาแบบไม่ต้องคิดอะไรเลย
แต่จริงในความเป็นจริงมันทำไม่ได้เพราะว่ามันก็ยังต้องมี
กิจวัตรภารกิจประจำวันของคนแต่ละคนที่ต้องทำอยู่
เพราะฉะนั้นคนไหนที่อยู่ในกลุ่มที่เราสามารถให้การ
ขอให้เกิดการควบคุมตัวเองได้นะครับ
หรือว่าสามารถทำให้ให้ความร่วมมือในการที่จะลดภาวะเสี่ยงของการติดเชื้อได้
เราก็ไป แก้ไขตรงนั้น
เพราะฉะนั้นขณะนี้ยังไม่มีมาตรการล็อกดาวน์นะฮะในพื้นที่ประเทศไทยนะครับ
เป็นเพียงข้อเสนอนะคะก็เราขึ้นพาดหัวไปเมื่อสักครู่ไง
วัดใจนายกว่าท่านจะเอายังไงตามข้อเสนอของคุณหมอ

สถานการณ์ของโควิด สิบเก้า ทั่วโลกตอนนี้อิตาลีน่าเป็นห่วงนะคะ
เพราะว่าตัวเลขของผู้เสียชีวิตที่อิตาลีมากกว่าที่จีนแล้วอะค่ะ

ผู้เสียชีวิตทะลุ หนึ่งหมื่น ศพแล้วนะคะ หนึ่งหมื่นสี่ร้อยห้า ศพ
มีผู้ป่วยที่หายดีแล้ว แปดหมื่นเก้าพันหกสิบเอ็ด ราย
ทีนี้ค่ะ มาแยกดู แยกดูยอดผู้ป่วย ของแต่ละประเทศนะคะ
สำหรับจีน วันนี้เนี่ย หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นหนึ่งพัน ราย
ตัวเลขนี้นะคะต้องบอกเลยว่าผู้ป่วยอยู่ที่๘๐๐๐
นอกจีน หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นหนึ่งพัน หมายความว่านอกจีนมากกว่าในประเทศจีนนะคะ
คือมีผู้ป่วยที่อยู่นอกประเทศแต่เป็นคนจีนอะนะ
ครับคือจากที่จีนเนี่ยติดก่อนแล้วก็ตัวเลขพุ่งขึ้นทุกวันทุกวัน
จนตอนนี้ประเทศอื่นทั่วโลกเนี่ยรวมกันเนี่ยเยอะกว่าจีนไปแล้ว
ของไทยก็สามร้อยยี่สิบสองเนี่ยนะคะ ครับ
จำนวนผู้ป่วยณตอนนี้นะคะอย่างที่บอกว่าที่อิตาลีเนี่ย
กลายเป็นประเทศที่มีผู้เสียชีวิตจากโควิด สิบเก้า มากที่สุด
ส่วนจีนดูเหมือนสถานการณ์จะดีขึ้นนี่นะคะตามตัวเลขนี้เลย
คือผู้เสียชีวิตที่จีนเนี่ย สามพัน
ถ้าดูผู้ติดเชื้อนะที่จีนเนี่ยติดเชื้อแปดหมื่นเสียชีวิตสามพันสอง
อิตาลีติดเชื้อตอนนี้สี่หมื่นหนึ่งนะฮะแต่เสียชีวิตสามพันสี่
สำหรับสัดส่วนผู้ติดเชื้อกับผู้เสียชีวิตที่อิตาลีอันนี้น่าเป็นห่วงจริงๆนะคะ
ส่วนที่อิหร่านค่ะมีผู้ติดโควิด สิบเก้า เนี่ย หนึ่งหมื่นแปดพันสี่ร้อยเจ็ด ราย เสียชีวิต หนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ ศพ
นี่คือสามประเทศที่แบบอันดับหนึ่งสองสามอะ
แล้วดูเนี่ยสเปนฝรั่งเศสสหรัฐนี่อังกฤษเสียชีวิตหลักร้อยทั้งนั้น
ใช่ค่ะทีนี้ค่ะเรื่องของมาตรการสำหรับการคัดกรองคนที่เดินทางเข้ามาในประเทศไทยเนี่ยค่ะ
อย่างที่แจ้งคุณผู้ชมไปตั้งแต่เมื่อวานว่ามีผลตั้งแต่เที่ยงคืน ยี่สิบสอง มีนาคมนะคะ
คือทุกคนจากทุกประเทศที่จะเดินทางเข้ามาในบ้านเราเนี่ยมาตรการจะเข้มข้น
ชาวต่างชาติต้องมีใบรับรองแพทย์มีอายุ เจ็ดสิบสอง ชั่วโมง มีประกันวงเงิน หนึ่งแสนเหรียญสหรัฐ
แล้วก็ต้องกรอกข้อมูลด้วยว่าเข้ามาในประเทศไทยพักที่ไหนยังไงบ้าง
ส่วนคนไทย คนไทยที่จะเข้ามาในประเทศไทยต้องมีหนังสือรับรองจากสถานทูต
และต้องมีใบรับรองแพทย์ต้องมีสองอย่างค่ะภาพที่เห็นคือที่อังกฤษค่ะ
ปัญหาคือต้องใช้เวลาคุณภาคภูมิกว่าจะไปตรวจไปขอใบรับรองแพทย์มาได้
และต้องใช้เวลากว่าที่จะไปขอเอกสารรับรองจากสถานทูต
นี่คือภาพคนไทยในอังกฤษที่เขาต่อคิวเพื่อจะได้เอกสารสองอย่างนี้
เพื่อจะเดินทางกลับมาที่ประเทศไทย
คนไทยก็ต้องมีใบรับรองแพทย์นะ
แล้วคนเห็นภาพนี้ก็แอบเป็นห่วง

ว่าช่วงเวลาที่คุณต่อแถวต่อคิวแบบนี้ค่ะ

ใกล้กันมาก คืออันนี้ไม่ต้องลืมเรื่องหนึ่งเมตรไปเลยอะอันนี้คือแบบชิดกันเลยอะ
ถูกต้องและที่ไปต่อแถวกันเยอะแบบนี้ค่ะเพราะว่าทางสถานทูตไทยที่อังกฤษ
เขาช่วยช่วยคนไทยในลักษณะที่ว่าโอ้หนึ่งคุณต้องมาขอเอกสารรับรองจากสถานทูต
สองคุณต้องไปขอใบรับรองแพทย์ งั้นคุณมาที่สถานทูตทีเดียวเลยครับ
ได้สองอย่าง ตรวจร่างกายให้ด้วยค่ะอ๋อตรวจร่างกายให้ด้วย
คือทางสถานทูตเนี่ยได้ขอให้ทางคุณหมอมาที่สถานทูตเลยอืม
คือได้สองอย่างเลยแล้วก็เปิดให้ลงทะเบียนออนไลน์แล้วนะคะ
คือไม่ต้องไปต่อแถวแบบนี้เพราะว่าเสี่ยงด้วยนะคะ
อาจจะมีการแผลเชื้อมีการติดเชื้อด้วยกันเองแบบนี้ค่ะ
อันนี้คือในส่วนของคนไทยในต่างแดนอืม
ส่วนที่ลาวค่ะเพื่อนบ้านของไทยเนี่ยนะคะ
ล่าสุดนายกรัฐมนตรีของลาวสั่งปิดโรงเรียนครับ
และมหาวิทยาลัยทั่วประเทศนะคะ แล้วก็เตือนชาวลาวหลีกเลี่ยงการเดินทางออกนอกประเทศโดยเครื่องบิน
เลี่ยงการรวมตัวกันเป็นจำนวนมากยกเลิกการออกวีซ่าให้กับนักท่องเที่ยว
เป็นเวลาสามสิบวันเพื่อควบคุมการแพร่ระบาดของโควิดสิบเก้า
ยังไม่มีการยืนยันผู้ติดเชื้อในลาวนะคะมีรายงานว่าทางการจีน
ได้ส่งชุดคัดกรองโควิด สิบเก้า ไปให้ทางการลาวด้วยนะคะ นี่ค่ะครับ
ถึงแม้ว่าจะไม่มีตัวเลขผู้ติดเชื้อแต่ลาวเขาบอกว่าก็ป้องกันเอาไว้ก่อน
มีมาตรการเข้มข้นเอาไว้ก่อนนะคะ ส่วนไทยเรายังไม่ได้ปิดประเทศนะฮะ
คือยังเดินทางเข้าออกได้แต่คนจะเข้ามาทั้งคนไทยคนต่างชาติ
คุณต้องมีใบรับรองแพทย์ มาตรการเข้มข้นค่ะ
ตอนนี้ค่ะ ว่าท่านไม่ป่วยไม่ไข้อะไรนะครับ
ทีนี้ถ้าสถานการณ์ตัวเลขผู้ติดเชื้อผู้ป่วยโควิดสิบเก้าในไทยมันเพิ่มขึ้นเนี่ยนะ
จนไปถึงหลักพันขึ้นไปอย่างนี้ทางกระทรวงสาธารณสุขตอนนี้
เตรียมมาตรการในการรองรับไว้แล้วนะครับท่านผู้ชมครับ
จะได้ใจชื้นสบายใจกันนะฮะ
ที่มีจำนวนมากขึ้นทุกวันนะฮะเพื่อป้องกันการแพร่ระบาดให้ได้
มากที่สุดนะฮะ โดยตอนนี้นะครับท่านผู้ชมครับโรงพยาบาลใน
เครือกระทรวงสาธารณสุขสามารถรับผู้ป่วยได้จำนวน หนึ่งพันหกร้อย เตียง
เตียงอีก หนึ่งพัน เตียงจะเป็นในส่วนของโรงเรียนแพทย์โรงพยาบาล
เหล่าทัพโรงพยาบาลในกรุงเทพนะฮะหลายหลายโรงพยาบาลซึ่ง อาจจะดู
ว่าเอ๊ะอาจจะยังไม่พอแต่ตอนนี้ได้เตรียมแผนสำรองเอาไว้แล้วนะฮะ
มีสำรองเป็นโรงแรมที่อยู่โซนกลางเมืองใกล้ย่านราชประสงค์จะ
ใช้เป็นสถานที่พยาบาลพิเศษ ถ้าไม่พอนะฮะซึ่งตอนนี้มีความ
ชัดเจนแล้วว่าจะได้ประมาณอีก สี่ร้อยห้าสิบถึงห้าร้อย เตียงนะครับแล้วก็มี
เรื่องของบุคลากรนะฮะต่างเนี่ยก็จะจัดเตรียมให้พร้อมนะครับ
แล้วผู้ป่วยต่างเนี่ยที่อาการไม่รุนแรงมากเนี่ยตอนนี้มี
อยู่ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ของผู้ป่วยทั้งหมดนะฮะก็จะ กระจายไปนะครับถ้าตัว
เลขเนี่ยเพิ่มขึ้น ทุกวันทุกวันแบบนี้ นายแพทย์สุกิจศรี
ทิพยวัลรองผู้มนวยการสำนักการแพทย์กรทมบอกว่าโรง
พยาบาลผู้สูงอายุบางขุนเทียนยังไม่ได้เปิดใช้งานนะฮะตรงเนี้ย
จะมีเตียงรองรับได้อีกหนึ่งร้อยสามเตียงมีห้องแยกสามสิบเก้าเตียงที่
เหลือเป็นห้องรวมขณะนี้มีความพร้อมที่จะรองรับได้อีก
ประมาณสี่สิบสามเตียงนะฮะเพราะฉะนั้นหลายหน่วยงานก็กำลังช่วยกัน
อยู่นะครับในการเตรียมความพร้อมนะฮะ แล้วก็ผู้ป่วยที่ตรวจยืน
ยันแต่อาการไม่รุนแรงได้เตรียมอาคารผู้ป่วยในเป็นอาคารหก
ชั้น จะเปิดให้ใช้บริเวณชั้นสองกับชั้นสามอีกหนึ่งร้อยสามเตียงนะทุก
อย่างพร้อมก็จะรองรับได้ทั้งหมดสองร้อยเก้าสิบสี่เตียงเป็นห้องเดียว
เตียงห้องรวมอีกหนึ่งร้อยแปดสิบแปดเตียงอันนี้ในส่วนของโรงพยาบาลผู้
สูงอายุบางขุนเทียนที่ตอนนี้เขายังไม่ได้เปิดใช้อยู่แล้ว
เอามารองรับตรงนี้ก่อน รองศาสตราจารย์นายแพทย์สุรศักดิ์ลีลา
อุดมลิปิผู้อำนวยการโรงพยาบาลรามาธิบดีประธานเครือข่าย โรง
เรียนนะฮะระบุว่าเฉพาะเครือข่ายโรงเรียนแพทย์นะครับได้เตรียมหอ
ผู้ป่วยไว้สามร้อยห้องในขอบเขตแปดโรงพยาบาลในกรุงเทพปริมณฑล
ทางฝั่งตะวันออกด้วยนะครับนี่นะฮะที่เขาเตรียมเอาไว้นะ
พื้นที่ต่างเผื่อท่านกังวลใจเรื่องจะมีเตียงมีโรงพยาบาล
รองรับผู้ป่วยเพียงพอหรือไม่อย่างไร ครับ เตรียมการเอาไว้ก่อน นะคะคุณผู้ชม